มาต่อกันที่เรื่องนี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม

สามณีเขาหวนจริงกับก๊อฟพิชยะคุณผู้ชมนี่แหละ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะสาวขวัญตอบสื่อไม่ได้ไง

ปรากฏว่าฝ่ายชายตอบแบบนี้ค่ะ

เมื่อกี้ตัดภาพสลับมาพิธีกรข้างดิฉันเหลือกตามองบนค่ะ

ชีวิตคุณไม่เคยมีแบบนี้เหรอคะอิจฉาเขาเหรอคะ?

เขาบอกหวานกว่าน้ำตาลก็ต้องยกให้กับประโยคเด็ดก๊อฟพิชยะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมคงได้ยินกันเต็มหูไปแล้ว

เป็นคนที่ไม่อยากให้หายไปไหนอีกแล้วนะคะ
ก็แม้ว่าจะไม่พร้อมเอ่ยสถานะแฟนออกสื่อ

ก็ทำเอาแฟนคลับที่ตามเชียร์เฮสมใจค่ะคุณผู้ชม

เป็นการกลับมาคุยกันอีกครั้งหลังจากห่างไปนานสิบปี
เออไม่แน่คุณไปขุดค้นแฟนเก่าดูนะ
สิบปีเผื่อจะกลับมาคบอีก เอ้าเขาบอกว่ายอมรับนะ
ว่าหลังจากบวชก็พยายามหาเวลามาเจอกันมากขึ้น
พร้อมกับปฏิเสธว่าไม่ได้คาดหวังหรือว่าตั้งเป้ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้
แค่อยากจะให้มันยาวนานที่สุด
ซึ่งเจ้าตัวก็เชื่อนะคะว่าการกลับมาคุยกันครั้งนี้
หลายคนว่าเออมันเร็วไปหรือเปล่า
แต่ว่าเป็นเพราะว่าความรู้สึกดีของทั้งคู่เนี่ย
มันยังอยู่ในใจไงมันยังคาใจกันอยู่
ต่างคนต่างรู้ใจงั้นเรากลับมาคุยกันอีกครั้งดีกว่า

ก็คือคือก๊อฟก็ไม่อยากจะแบบ

แต่ว่าถ้าขวัญอยากให้ก๊อฟเป็นอะไรก๊อฟก็เป็นได้หมดทุกอย่างครับ
เหมือนความรู้สึกที่มันมีอยู่มันก็มันก็คงกลับมาเองโดยอัตโนมัติอะไรอย่างนี้ครับ

ว่ามองว่าอนาคตมันต้องดีแล้วก็ ก๊อฟจะทำทุกวันให้มีความสุขครับแค่นี้
ก็เหมือนอ่านหนังสือเล่มเล่มเก่าเรื่องเก่า แต่ว่าหยิบมาแต่เรื่องดีๆแล้วก็แก้ตอนจบให้มันเป็นอะไรที่ดีขึ้นและดีไปอีกอะไรเงี้ย
ตอนเด็กอย่างที่ก๊อฟพูดไปมันมันทิศถิเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราลดตรงนั้นได้แล้ว ได้การได้กลับมาอีกครั้ง
มันเหมือนที่แบบเขาแบบ ปลดล็อกมันอะแล้วมันก็ความรู้สึกดีก็กลับมาหมดอะไรอย่างนี้
ไม่ได้มีว่าตกลงอะไรอย่างนี้แค่แค่แค่บอกว่า แค่บอกว่าไม่อยากให้เหมือนสิบปีที่แล้ว
อยากให้มันดีนะยาวให้มันแบบมีความรู้สึกที่ดีต่อกันไปเรื่อยที่ดีอะไรอย่างนี้ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก๊อฟเอ็นดูขวัญอยู่แล้วครับ
ก็คิดว่าคงเอ็นดูก็เหมือนกันล่ะครับ โอ้โห จ้ะ

คือเราสองคนก็ได้แต่เกร็งหน้า

ขวัญจะให้ผมเป็นอะไรผมก็เป็นได้ทุกอย่าง

แต่คุณผู้ชมหลายคนมองว่าเนี่ยเวลากลับไปคบแฟนเก่าคุยกับแฟนเก่ามันเหมือนอ่านหนังสือเล่มเก่าที่รู้ตอนจบอยู่แล้วว่ามันจบยังไง
แต่ชอบก๊อฟบอกอะเดี๋ยวจะกลับไปเขียนใหม่เอาให้มันดีกว่าเดิมเลย เออ โห